คุณผู้ชมฮะเรามาติดตามความคืบหน้า
คดีของโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์กันหน่อยนะฮะ
คือเมื่อวานนี้นะครับทนายเดชา
ซึ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายของโรงเรียน
ก็รอแล้วรอเล่ารอใครรู้ไหมคุณ

รอพี่เลี้ยงจุ๋มนัดกันที่สพชัยพฤกษ์
ว่าจะมาถอนแจ้งความผู้ปกครองที่พี่เลี้ยงจุ๋ม
เขาแจ้งความไว้ว่าถูกผู้ปกครองทำร้ายร่างกาย
ปรากฏพี่เลี้ยงจุ๋มไม่มาแล้วยังไงรู้ไหมคุณ
พี่เลี้ยงจุ๋มไม่มาเบี้ยวทนายเดชา
แต่โทรไปหาผู้ปกครองของน้องรีวิว
บอกว่าเธอนั้นถูกบังคับ
เหมือนถูกบังคับให้ฟ้องร้องผู้ปกครอง

ทางเชิดจุ๋มเองก็รู้สึกผิด

บอกว่าคุณแม่น้องรีวิวช่วยหน่อยได้ไหม
ช่วยติดต่อพ่อของน้องเสือหน่อยได้ไหม

คุณผู้ชมฮะไปฟังเสียงการสนทนา
ระหว่างพี่เลี้ยงจุ๋มกับคุณแม่ของน้องรีวิวกันหน่อยฮะ
เนี่ยผู้หญิงคนนี้คือแม่ของน้องรีวิว

ไปแจ้งความพี่เลี้ยงจุ๋มเพิ่มนะ

เพราะว่าคุณแม่เพิ่งจะตรวจสอบภาพ
กล้องวงจรปิดเมื่อวันที่สิบแปดกันยายน

ถอดกระโปรงออกจนเห็นช่วงล่างทั้งหมด
หน้าครูมาวินครูผู้ชายที่สอนภาษา
เป็นชาวฟิลิปปินส์นะฮะ
คุณแม่น้องรีวิวเห็นคลิปก็เลยไปแจ้งความ
ใช่คือแม่ไม่พอใจว่าอ้าวถ้าสมมุตินะ
เกิดว่าครูมาวินทำแบบนี้แล้วครูมาวินเกิดอารมณ์ขึ้นมา
มาทำอะไรกับลูกคุณแม่เอาใครจะรับผิดชอบใครจะว่ายังไง
ใช่ฮะและขณะที่คุณแม่อยู่ที่สพชัยพฤกษ์
ปรากฏว่าช่วงห้าโมงเย็นพี่เลี้ยงจุ๋ม
โทรเข้าเบอร์มือถือของคุณแม่น้องรีวิว
โทรเข้ามือถือของผู้หญิงคนนี้
แล้วก็อย่างที่ได้ฟังเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการสนทนานะครับ
เพราะเมื่อวานจริงพี่เลี้ยงจุ๋มจะต้องมาที่สพเหมือนกัน
เพื่อจะมาถอนฟ้องถอนฟ้องผู้ปกครองที่ทำร้ายร่างกายของเธอ
แต่เธอไม่มาที่สพปรากฏว่าโทรเข้ามือถือของคุณแม่น้องรีวิว

บอกว่าเธอถูกผู้บริหารของโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์เนี่ย
สั่งให้เธอแจ้งความผู้ปกครอง
ทั้งที่เธอนั้นไม่มีความคิดในเรื่องนี้เลย
ไม่เคยคิดจะแจ้งความผู้ปกครองเลย
รู้สึกเสียใจกับการกระทำของเธออยู่แล้ว
และหลังจากที่เธอกระทำไปทั้งหมดทั้งมวล
แล้วก็ไปแจ้งความจะฟ้องผู้ปกครอง
ปรากฏว่าเธอถูกรุมประนามจากสังคมอย่างหนัก

ไม่รู้สำนึกผิดของเธอ

แล้วก็เธอบอกว่าคุณแม่น้องรีวิวขา
คุณแม่ช่วยติดต่อคุณพ่อของน้องเสือได้ไหมคะ

วันที่เธอแถลงข่าวอยู่ที่โรงเรียนจำได้ไหม
และเธอพร้อมที่จะพูดคุยกับพ่อน้องเสือ
และพร้อมที่จะพูดคุยกับผู้ปกครองทุกคน
เพื่อจะกราบขอขมาในทุกเรื่องที่ตนกระทำลงไปด้วยใจจริง
ในบางช่วงที่พี่เลี้ยงจุ๋มคุยกับคุณแม่น้องรีวิว
สั่นเหมือนจะร้องไห้นะครับ
คุณผู้ชมเป็นสิ่งที่พี่เลี้ยงจุ๋มโทรมาบอกแม่น้องรีวิว
สรุปก็เหมือนว่าถูกโรงเรียนบังคับ ให้ฟ้องกลับผู้ปกครอง
แล้วทีนี้พอตอนนี้พอมันกลายมาเป็นประเด็นแบบนี้
คนมาโจมตีพี่เลี้ยงจุ๋มใช่ไหม
กลายเป็นว่าทางโรงเรียนเองรวมถึงทนายก็ไม่ได้ให้คำแนะนำ
ทางพี่เลี้ยงจุ๋มก็เลยรู้สึกว่าเหมือนกับโดดเดี่ยว
เหมือนกับกลายเป็นว่าตอนนี้ฉันถูกลอยแพร่
นี่แหละฮะกลายเป็นประเด็นนะครับ
เรื่องนี้เองนะฮะทางด้านโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์

แถลงการเหล่านี้ถูกเปิดเผยมาจากทนายเดชา
โดยในแถลงการเนี่ยมีสามข้อที่สำคัญที่โรงเรียนเนี่ยได้แถลงออกมาคือหนึ่ง
แถลงว่าทนายเดชากิติวิทยานนท์เข้ามาดำเนินการ
และให้ความเห็นทางด้านกฎหมายเบื้องต้น
เพื่อระงับข้อพิพาทและเยียวยาระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครอง
โรงเรียนไม่ได้ต้องการต่อสู้กับผู้ปกครอง
หรือปฏิเสธความรับผิดชอบต่อนักเรียนและผู้ปกครอง
ยืนยันตามข้อตกลงระหว่างโรงเรียนกับกระทรวงศึกษาธิการ
โรงเรียนปฏิเสธข่าวที่ว่าบังคับให้นางสาวออนอุมา
หรือว่าพี่เลี้ยงจุ๋มเข้าแจ้งความเอาผิดกับผู้ปกครอง
โรงเรียนไม่เคยมีเจตนาตามที่ถูกกล่าวอ้าง
สงวนสิทธิ์ดำเนินคดีหากพบว่าพี่เลี้ยงจุ๋ม

นี่คือคำแถลงจากโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์
เปิดเผยออกมาจากทนายเดชา
ที่เมื่อวานทนายเดชาประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์
และเป็นที่ปรึกษากฎหมายของโรงเรียน
รอครูจุ๋มแล้วรอครูจุ๋มเล่า
เมื่อไหร่จะมาเจอกันที่สพชัยพฤกษ์
คือเห็นบอกว่าไปรอตอนสามทุ่ม
แต่สุดท้ายเนี่ยก็โดนเทคือครูจุ๋มไม่มา
แต่ทนายเดชาบอกนะบอกว่าเมื่อวานนี้ได้คุยกับครูจุ๋ม
เรื่องเกี่ยวกับต้องการถอนเรื่องร้องทุกข์เนี่ย
คือโทรคุยกันนั่นแหละบอกกับพี่เลี้ยงจุ๋ม
แล้วพี่เลี้ยงจุ๋มบอกว่ารถเสียปวดหัว
พยายามโทรหาหลายรอบเลยแต่พี่เลี้ยงจุ๋มไม่รับสาย
เหมือนบ่ายเบี่ยงจากพี่เลี้ยงจุ๋มตลอดนะฮะ
สุดท้ายติดต่อกันไม่ได้
ทนายเดชาก็เลยต้องไปเองที่สพชัยพฤกษ์แห่งนี้นะครับ
ก็จริงแล้วความประสงค์คือจะไปถอนแจ้งความแหละ
แต่พี่เลี้ยงจุ๋มซึ่งเป็นคนฟ้องไม่มา
และท้ายที่สุดพี่เลี้ยงจุ๋มโทรไปพูดคุยกับผู้ปกครองเอง
ไม่ได้ปรึกสงปรึกษากับทนายเดชาด้วยเหมือนกัน
ทนายเดชาก็มารู้จักข่าวแหละว่าพี่เลี้ยงจุ๋ม
โทรไปหาผู้ปกครองเองทีนี้ทำยังไงล่ะ
ก็ต้องรอดูก่อนว่าทางพี่เลี้ยงจุ๋มจะมีท่าทียังไงต่อไป
จะต้องว่ากันตามเรื่องแล้วก็ทางโรงเรียนจะว่ายังไงต่อไป
แต่เมื่อวานทนายเดชาก็เลยเปิดเผยไงคุณ
ว่าทางโรงเรียนเขามีเอกสารแถลงการออกมาอย่างไรบ้าง
ที่สำคัญก็คือไม่ได้เป็นการบังคับให้พี่เลี้ยงจุ๋ม

ใช่แต่ทีนี้ทนายเดชาก็บอกด้วยนะ

ก็มาได้เลยไม่ต้องรอผม
คือมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย

แล้วคุณสืบสกุลดูสิคือท่าทีทนายเดชา
จากวันแรกกับเมื่อวานเมื่อคืนนี้

คือทนายเองก็บอกว่าถูกกระแสสังคมกดดัน
ก็เครียดหนักเหมือนกันก็กลับมาคิดทบทวนใหม่เหมือนกัน

แม้แต่คนในวงการบัฒนายด้วยกัน
ก็โอ้โหมาทัวร์ลงเขาเหมือนกัน
นอนไก่หน้าผากอยู่นะ
ส่วนความคืบหน้าในส่วนของคดีเมื่อวานี้

ก็ได้นำเอกสารผัดฟ้องฝากขังครูแล้วก็พี่เลี้ยงเจ็ดคน
คือบลูอิ้วแพร่แพรวส้มเจี๊ยบแล้วก็นิ
ต่อสารแขวงนนทบุรีในข้อหาทำร้ายร่างกายและจิตใจผู้อื่น
เป็นเหตุให้เกิดอันตรายต่อร่างกายและจิตใจนะฮะ
ส่วนอีกสามคนคือมิ้วกิฟต์อิงจะส่งฟ้องในวันพรุ่งนี้
คือวันที่แปดตุลาคมนะฮะ
ทางคดีก็ว่ากันไปยังมีความเห็นจากสินแสชื่อดัง
ที่ได้ดูห่วงจุ้ยของโรงเรียนสารศาสตร์อีกนะคุณ
ใช่ค่ะคือเขาดูดวงแล้วก็นี่ผ่านทางเพจนี้เลยคุณผู้ชม
อาจารย์มาสชินแสห่วงจุ้ยระดับโลก
คือระบุเอาไว้นะคะบอกว่าโรงเรียนนี้
ใช้หลังคาอาคารหลักสีแดงจั่วแหลมันเป็นธาตุไฟ
แต่ทำหลังคาที่เหลือเป็นสีฟ้า
หมายถึงอะไรรู้ไหมสีฟ้าคือน้ำไงคุณ
แล้วมันหมายถึงน้ำยั่วไฟ
ก็เลยจะทำให้ครูแต่ละคนอารมณ์ไม่เสถียร
โดยเฉพาะครูที่ดวงชอบธาตุไฟ
พอมาเจอห่วงจุ้ยรบกวนจะได้ผลมากเป็นพิเศษ
แล้วธาตุไฟเนี่ยหมายถึงพวกภาพลักษณ์ชื่อเสียง
พอโดนพิฆาตทำร้ายก็กลายเป็นจากชื่อเสียง
ตัดงองูออกไปเป็นชื่อเสียแทน
นี่ฮะคือประเด็นเรื่องของความคืบหน้า

ใช่ค่ะเมื่อเช้าที่ผ่านมาเองที่สพชัยพฤกษ์เลยนะคะ

จะขอเลื่อนเข้าให้ปากคำของผู้อำนวยการออกไปก่อน
คือเขาให้เหตุผลค่ะว่าเพิ่งได้รับหมายเรียกเมื่อวันที่หกตุลาคม
แล้วก็แจ้งว่าให้เดินทางมาพบในวันที่เจ็ดตุลาคม
ทีนี้ซึ่งทางโรงเรียนแล้วก็ผู้มนวยการโรงเรียน
ยังไม่พร้อมที่จะเข้ามาให้รายละเอียดนะฮะ
แต่ก็ต้องดูนะภูมิในการโรงเรียนคนไหน

หรือว่าคนใหม่ที่เพิ่งจะถูกตั้งขึ้นมาใหม่นะฮะ
ตอนนี้อยู่ในช่วงของการเตรียมเอกสารหลักฐานนำมาแสดงนะครับ

หลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พาตัวแทนผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ย

โดยไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปในห้องประชุมนะฮะ
หลังประชุมเสร็จทางตัวแทนก็แอบลงทางบันไดด้านข้างของสถานีตำรวจนะครับ
ขึ้นรถที่เขามาจอดรอรับออกไปอย่างรวดเร็ว
ทำให้สื่อที่ปักหลักรออยู่นะ
อุตส่าห์ดักหน้าดักหลังดักบนดักล่างดักอะไรดี

ก็พลาดพลาดการสัมภาษณ์กับทางของผู้แทนผู้อำนวยการโรงเรียนด้วยนะฮะ
นี่คือความคืบหน้าทั้งหมดนะครับ